ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองครับ
เขาไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เมียรู้ เมียรู้เสร็จปั๊บ อ่าฮะ

พกปืนไปด้วยเหรอ แม่เนี่ยมึงเคารพ
บ่เอฟ หนูบ่ถามเด็ดแค่เนี้ย เข้ารบ อันนี้นะตีสุรากับเมีย เออ กูนี่ละ
นี่คือในกรมครับคุณผู้ชม
ในกรมวงจวงอายุสี่สิบสองนะครับ
โอ้โหแล้วเขาจะคืนดีกับพี่ไหมเนี่ย

โวยวายอารวาสแล้วขึ้นลำด้วยนะ

ไปง้อเมียครับนางสาวนรมนอายุ๓๐
เนี่ยฮะนี่นี่แคล็กแล้วแคล็ก

โอ้ แต่ฝ่ายเมียไม่เอาแล้วพี่บุ๊ก โอ้ย
เมียไม่เอาแล้วนะครับ
พอมาแบบนี้เกิดความวุ่นวายเขาหนีไปซ่อนตัวนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายน

ผ่านไปสามวันน่าจะหมดหมดอาหารอาหารหมด
ในกรมนะครับมาถูกตำรวจจับได้
ขับรถกระบะมาจอดที่หน้าตลาดสดบ้านโพนในอำเภอน้ำสม
มีของกลางปืนกระบอกนี้ครับจุดสามแปดกระสุนสามนัด
ยาบ้าอีกเม็ดหนึ่งมียาบ้าด้วยเหรอ?
มียาบ้าด้วยคุมตัวไปโรงพักสิครับ
เมื่อมียาบ้าตรวจปัสสาวะก็แน่นอน ม่วง
ในกรมให้การบอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนางนรมน
มาสิบแปดปีมีลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขายอมรับว่าเขาอารมณ์ร้อนนะครับ
แล้วจะทะเลาะกับเมียเป็นประจำเลยแต่ครั้งนี้หนักสุด

เมียจับได้ จับได้เนี่ยว่าเขาไปมีผู้หญิงอีกคนนึง ครับ
แล้วเมียหนีกลับไปอยู่บ้านลูกผู้หญิงเวลาทะเลาะกับสามี
ก็ส่วนใหญ่กลับบ้านแหละนะครับเขาก็ไปตาม
ไปตามง้อเมียที่บ้านแม่ยายแต่เอาปืนด้วยเอาไปทำไมล่ะพี่
คือปกติบอกพกไว้ป้องกันตัวอยู่แล้วนะ
แต่ญาติเมียเนี่ยเขาเอามีดพระมาฟันหัวผมก่อนคุณนักข่าว
เข้าใจไหมเอาแล้วไหนแผลมันฟันไม่เข้า
ฟันไม่เข้าเนี่ยผมก็วิ่งหยิบปืนมา
พอถามว่าอยากจะบอกอะไรกับเมีย
อยากจะบอกอะไรกับเมียจังหวะนี้แล้วเป็นคดี

เพราะว่าเราเราอยากได้เมียสองคนเหรอ
ก็อยากได้คนเดียวนั่นแหละ

ยังครับ ถ้าถ้า ภรรยา ขอคืนดีก็ผมก็จะเลิกครับ อ้าว

โอ้เนี่ยครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า

พี่นรมนฮะพี่นรมนบอกโอ้อยู่กับกรมมาสิบแปดปีนะ
กรมโมโหร้ายน่ะโมโหร้ายเพราะเสพยาบ้า
นี่แหละตรงนี้แหละมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ
เป็นตัวเสริมแรงทะเลาะกันประจำ

หมายถึงพี่ผู้หญิงหนีกลับบ้านสามครั้งแล้ว
แล้วในกรมเนี่ยนะเคยมาขอขมาพ่อขอขมาแม่ญาติพี่น้อง
สัญญาว่านะครับสัญญาว่านะครับจะไม่ทำอีก

ครั้งนี้ไม่ทนแล้วน้ำแข็งไม่ทนแล้วคุณผู้ชม
เพราะจับได้ว่าไปมีผู้หญิงอีกคนนึง
ทำไมเขาดีเขาดีเขาดีกว่าพี่เหรอหรือยังไง
เปล่าหรอกมันชอบเสพยาด้วยกัน
นี่ไงชอบเสพยาด้วยกัน
ในกรมบอกถ้าอย่างนั้นขอแบบเพลงทาทายังได้ไหม

อยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน

เอาฟังพี่นิรมนต์บ้าง ผมคุยกับเขาเขาบอกว่าอยากสิมาง้ออยู่

มีปืนหนึ่งพกพาปืนสอง